คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนะคะ
เราเข้าสู่เดือนรองสุดท้ายพฤศจิกายนก่อนจะไปถึงธันวาคมส่งท้ายปลายปี
ปีนี้เราเจอเรื่องเหนื่อยมาเยอะนะคะโอ้โหกว่าจะมาถึงปลายปีได้เนอะ
ก็ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารอดได้ช่วยปรบมือให้ตัวเอง
เจอเรื่องหนักขนาดนี้เรายังรอดเลยต่อไปไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วล่ะ
ค่อยรับมือไปด้วยการใช้สติแล้วกัน
ใกล้ถึงปลายปีมักจะมีหลายคนที่บอกกับตัวเองว่า
ว่าสิ่งที่ตั้งใจยังไม่ได้ทำเลยอะสิ่งที่ตั้งใจเมื่อไหร่จะสำเร็จสักทีไม่เป็นไรค่ะปีนี้มันมีปัจจัยอื่นๆเยอะมากเลยอะที่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราคนเดียวให้กำลังใจตัวเองพี่อ้อยถึงพูดเสมอไงคะถ้าฝันให้ไกลไป
ถึงแล้วมันเหนื่อยไปเราฝันให้ใกล้และไปให้ได้ก่อนอย่างน้อยเสริมแรงเสริมพลังให้กับตัวเองนะคะ
ดีใจที่มีโอกาสได้มาเจอกันแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน
ชอบอะไรก็ตามที่ไม่ต้องมีใครมาเห็นหน้า
เราก็จะได้พูดคุยกันแบบนี้ไปเรื่อยทุกอาทิตย์นะคะ

ทยอยส่งเข้ามาได้นะคะเข้ามาในอีเมลก็ได้ค่ะ
บางคนฝากเป็นเสียงบางคนฝากเป็นข้อความ
แล้วก็มารอคำตอบกันตรงนี้นะคะ
วันนี้มีน้องคนหนึ่งโอ้โหปัญหาเธอหนักมากอะ
เคยไหมคะที่บางวันเรางงมากว่าทำไมวันนี้ไม่ใช่วันของเราเลย
ปัญหามันเยอะแยะมากมายเหลือเกิน
น้องคนนี้กำลังเจอปัญหานั้นเช่นเดียวกัน

สวัสดีค่ะพี่อ้อย หนูขอรบกวนปรึกษาพี่อ้อยหน่อยได้ไหมคะ
หนูโดนสามีที่อยู่ด้วยกันมาสิบสามปี
โอ้โหไม่น้อยเลยเนาะขอออกไปมีเมียน้อย
เขาขอเลิกกับหนูค่ะแต่ตอนนี้หนูยังเดินออกไปจากเขาไม่ได้
เพราะว่าหนูมีลูกแล้วก็ไม่ใช่ลูกของสามีคนปัจจุบันด้วย

และตอนนี้หนูเองกำลังโดนบริษัทบีบให้ออกจากงาน
เพราะหนูต้องคอยลางานเพื่อพาแม่ไปหาหมอ
ตัวคนเดียวค่ะไม่มีญาติที่ไหนเลย
ทางด้านสามีหนูเขาก็พยายามกดดันให้หนูเลิกกับเขา
เขาไม่เคยใส่ใจใยดีไม่เคยแคร์ความรู้สึกหนูเลย
เขาบอกว่าเขาหมดรักหนูแล้ว
และตอนนี้เขารักผู้หญิงที่ทำงานของเขามากกว่า
รวมถึงปัจจุบันเขาเริ่มออกเที่ยวผู้หญิงค่ะ
เขาพยายามทำทุกอย่างให้หนูเสียใจ

ตอนนี้ปัญหาทุกอย่างประดังประเด็เข้ามาจนหนูตีบตันไปหมด
ถ้าพี่อ้อยได้อ่านหนูขอความกรุณาและขอคำแนะนำด้วยนะคะ

วันนี้น้องคงหมดพลังเหลือเกินนะคะ
เวลาที่เราใจพังมันหมดพลังที่จะรับมือกับเรื่องใดในโลกนี้
บางวันปัญหามันมาแบบคอมโบเซตนะคะ

ถ้านั่งลงตรงหน้าพี่จะค่อยถามน้อง

ปัญหาไหนคือปัญหาที่ทำร้ายหัวใจที่สุด
คือต่อให้ปัญหามันมาพร้อมกันหลายเรื่องอะนะคะ

ที่มันโหดร้ายต่อความรู้สึกเรามาก
จนกระทั่งหัวใจเราอ่อนแอไปหมดแล้วอะ
เลยไม่มีแรงมากพอจะรับมือกับปัญหาอื่น
ตอนนี้ทุกปัญหาล้วนกระทบใจ

น้องก็ต้องร้องไห้ล้างพิษไปเลยอะค่ะ
วันนี้อ่อนแอก็ต้องยอมรับความแย่ในหัวใจตัวเองให้ได้
ลองแบ่งปัญหาเป็นสองส่วนนะคะ

ปัญหาไหนที่ต้องแก้ก็หาวิธีแก้กันไป

และไม่มีใครได้ดั่งใจเราไปซะทุกอย่าง

เราคงไม่สามารถทำให้คุณแม่หายได้ในวันเดียว

คุยเรื่องของขั้นตอนการดูแล
หยุดอะค่ะ เพราะว่าความรักเป็นเรื่องคนสองคน เราเลือกเขา แต่เขาไม่ได้เลือกเรา ยิ่งอยู่ใกล้ๆเขาแต่เหงากว่าโสดมันโหดร้ายกว่า
คือไม่ช้าก็เร็วเราต้องจากเขาไปแน่อยู่แล้ว
ค่ะก็เขาไม่อยากเดินต่อไงเราอยากเดินต่อแต่เขาบอกพอได้แล้ว
ในที่สุดเราคงไม่อยู่ให้เขาไล่นานนัก
แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าปัญหาที่แท้จริงของน้องคืออะไร

เราก็ต้องดูแลคุณแม่ด้วยตัวของเราเองอยู่แล้วหรือเปล่า
สามีได้ช่วยอุปถัมภ์ดูแลหรือแบ่งเบาเราในจุดนี้หรือเปล่า
ถ้าไม่นะคะก็ไม่เห็นต้องยื้อที่จะอยู่กับเขา
เพราะยังไงเราก็ต้องดูแลคุณแม่ด้วยตัวของเราเองอยู่แล้ว
ปัญหาต่อมาคือกำลังถูกบีบให้ออกจากบริษัท
เพราะว่าต้องลางานพาแม่ไปหาหมอเราขอคุยกับทางบริษัทตรงได้ไหม
เราจะชดเชยให้บริษัทยังไงไปหาหมอแล้วกลับมาทำงานต่อได้หรือเปล่า
ค่ำหน่อยก็ไม่เป็นไรมั้งเราเข้าใจบริษัทแค่ขอความเมตตาในสิ่งที่เราเจอ
บางเรื่องคิดดราม่าในมุมของเราเองคนเดียวไม่ได้อะค่ะ
ลองสื่อสารดูก่อนได้ไม่ได้ไม่รู้แต่อย่างน้อยนะก่อนจะยอมรับในปัญหาอะไร
พี่อยากให้เราสู้ให้ถึงที่สุดก่อน
ปัญหาต่อมาหนูบอกหนูมีลูกติด ลูกทุกคนต้องอาศัยเงินจากสามีเราด้วยหรือเปล่าคะ
คือที่ต้องถามเป็นข้อเนี่ยเพราะพี่รู้สึกว่าสาเหตุที่น้องบอกมา
มันดูเป็นคนละเรื่องกันหมดเลยอะ อยู่เพื่อลูก เอ้าลูกก็ไม่ใช่ลูกเขาอีก
หรือว่าเราไม่มีบ้านอยู่และนี่คือบ้านเขาที่เรายังต้องอาศัยอยู่
ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็ต้องคุยกันตรง
คือไม่ว่าปัจจัยที่ทำให้เราต้องอยู่กับเขาคืออะไร
ถ้าไม่นับว่าก็น้องรักเขาอะค่ะน้องยังไม่อยากไปจากเขา
คือเขาไล่ขนาดนี้ไม่ช้าก็เร็วก็คงต้องไปอะนะคะ
แต่คราวนี้ถ้าบังเอิญว่าน้องบอกว่าเดี๋ยวค่ะปัญหาหนูยังเยอะอยู่เลยไปจากเขาไม่ได้
ก็ต้องมาดูว่าแล้วอะไรที่เรายังต้องพึ่งพากัน
ถ้ามันมีเหตุผลนั้นก็ยังต้องขอกันดีค่ะ
อย่างน้อยก็ในฐานะคนเคยรักฐานะเพื่อนมนุษย์
เราคงไม่ยื้อยุดอะไรเขาทั้งนั้นรู้แล้วว่าเธออยากไปใจจะขาด
แต่ตอนนี้ปัญหาฉันมากมายนะขอเวลาอีกนิดนึง
ฉันจะไม่อยู่ขวางความรักครั้งใหม่ของเธอนานนัก
ระหว่างนี้ก็วางแผนขยับขยายว่าเราจะค่อยๆแก้ปัญหาทีละเปลาะของเรายังไง
อย่าเพิ่งเอาความเจ็บทุกปัญหามารวมกันนะคะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยใจเราจะยิ่งเหนื่อยเกินไป ปัญหาไหนอยู่ตรงหน้าแก้ปัญหานั้นก่อน
ต้องพาแม่หาหมอก็พาไปหาไปเจรจากับที่ทำงานซิ
ว่าตอนที่เราเจอกับปัญหาแบบนี้คุยกับเจ้านายได้ไหม
เราพอจะทำงานชดเชยให้บริษัทได้ด้วยวิธีไหนสำหรับเรื่องของใจ
ซึ่งพี่แอบเดาว่านี่คือเรื่องใหญ่ที่สุดของน้อง
น้องบอกว่าเขาพยายามทำให้หนูเสียใจ
หรือจริงเขามีนิสัยแบบนั้นอยู่แล้วคะ
เที่ยวผู้หญิงเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเอง
ไม่เกี่ยวกับการที่พยายามทำเลวเพื่อไล่เรา
ค่อยๆทำให้เขามีผลต่อใจเราน้อยลงน้อยลงน้อยลง

พี่พูดได้เพราะพี่ไม่ได้รักคนคนนั้นเท่าที่น้องรัก
ความผูกพันสิบสามปีการเดินออกจากชีวิตเขาไม่ง่าย

หัวใจเราก็จะยิ่งพังไปเรื่อยค่ะพี่ห่วงตรงนี้จริง

เราจะรับรู้ความไม่รักของเขามากขึ้นเรื่อย
อยู่ใกล้แบบไม่มีตัวตนที่เราต้องใช้ความอดทนทุกวันทุกวัน
ถึงบอกน้องว่าต้องค่อยมองหาทางออกของตัวเอง

ก็ต้องแยกย้ายไปมีความสุขกันไกลเนอะ
ความรักมีโอกาสเคลื่อนตัวอยู่แล้ว
วันหนึ่งเราเคยรักกันมาก
วันนี้น้องคงงงว่าคนที่เคยรักเรามาก
ใจร้ายกับเราขนาดนี้ได้ยังไงกัน

ตอนรักก็รักจริงตอนทิ้งก็ไม่ได้โกหก

จนลืมมองมุมเลวซามของเขาค่ะ
อาจจะทำให้เราถอนใจออกมาได้บ้างเนาะ

แน่นอนคนหมดใจทำอะไรก็ได้
แต่คนที่มีใจแล้วพยายามไปหาเหตุผลดีให้กับเรื่องแย่ของเขา
มันไม่ช่วยให้เราทำอะไรได้ดีขึ้น

อย่าอดทนเพื่อเขาจนใจร้ายกับตัวเรา

แค่ตอนนี้เราต้องใช้สติไปรับมือกับเรื่องอื่น

ว่าเราควรอดทนอยู่ใกล้เขานานขนาดไหน

คนไม่รู้จักพอไปดูแลคนหนึ่ง

ยังต้องไปพึ่งพาผู้หญิงขายบริการอยู่เลย
นอกจากความรักที่น้องมีให้เขาอะค่ะ
น้องเอาอะไรมาภูมิใจในตัวเขาได้บ้าง

คุณแม่ของเราเป็นมะเร็ง

อย่างน้อยความเป็นเพื่อนมนุษย์อะค่ะ
เขาพาคุณแม่ไปหาคุณหมอได้ในบางครั้งไหม

ทำอะไรดีๆแบบนี้ให้กับเราได้บ้างเลย

และพี่เชื่อว่าวันนี้น้องกำลังงอแงอยู่

ทุกคนมีมรดกทุกข์เป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะ

คนทุกคนมีทุกข์เป็นของตัวเองค่ะ

พี่ก็ยังไม่เคยเห็นใครร้องไห้ตายขาที่เนาะ

ผู้หญิงคนนี้เจอปัญหามากมายขนาดนี้
ยังทำทุกหน้าที่อย่างดีที่สุดเลย

เป็นแม่ที่ไม่มีวันทิ้งลูก

แม้จะเจ็บช้ำกับสามีที่นอกใจ
ผู้หญิงหน้ากระจกคนนี้เก่งขนาดไหน

อยู่ใกล้พี่คงให้กำลังใจน้อง
ด้วยการกอดด้วยการเขย่าตัว
และบอกว่าเฮ้ยน้องเก่งนะ

คิดหาทางรอดทีละวัน

ให้เราต่อสู้กับทุกสิ่งรอบตัว

เธอเป็นเรื่องแย่อันดับหนึ่งเลย

เรื่องอื่นของฉันเบาไปเลย

เพื่อยื้อเวลาให้เรายังอยู่ในบ้านนี้ได้
ให้น้องมีเวลามากพอจะหาทางออก
ให้กับหลายปัญหาที่น้องยกมาให้บอกพี่นี่แหละ

ในที่สุดวันนี้มันเกี่ยวกับการเลิกกับเขายังไง

คนบางคนทำให้เราเสียใจ
แต่ก็รักเขามากมายไงถึงยังเดินหน้าต่อ
น้องอาจจะคิดว่าเห็นหน้ากันก็ยังดีอะค่ะพี่

แต่ก็ขอให้น้องหัวใจแกร่งขึ้นไว

ก็มันก็ไม่ได้แย่เท่าที่เราคิดนะ

จะได้ไม่เหยียบหัวใจเราให้เจ็บแบบนี้

บางทีเจอปัญหาหนักของคนอื่น
แล้วฟังเป็นกำลังใจให้ตัวเอง
ไม่ได้ดีใจที่คนอื่นเจอหนักกว่าเรา

เราก็ต้องรอดเช่นเดียวกันนะคะ

เราก็เริ่มเห็นหน้าคนของเขามาวนเวียนแล้วนะ

แฟนใหม่เลยจ้า

กับแฟนใหม่ที่น่าคุ้นจังเลยนะคะ

หลายครั้งปัญหาความรักไม่ได้ต้องการคำตอบ

แล้วมาเจอกันสวัสดีค่ะ How to รัก รั
อย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ